จากอาการของอาแหลมมริสันที่น่าห่วงแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สถานการณ์โควิดตอนนี้โอ้โหยังคงน่าห่วงอยู่นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะคนในวงการบันเทิงนะคะ
ออกมาทยอยแจ้งนะคะว่าตัวเองเนี่ย
ติดเชื้อโควิดสิบเก้ากับเขาด้วยเหมือนกัน
อย่างพี่แอนทองประสมค่ะเจ้าหญิงของวงการบันเทิงเอง
ก็ติดเชื้อกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ
คือพี่แอนเนี่ยเป็นผู้สัมผัสกับผู้ที่มีความเสี่ยงสูง

ผลออกมาว่าพี่แอนติดเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ
ตอนนี้เข้ารับการรักษาและปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกต้อง
ภายใต้คำแนะนำของแพทย์เรียบร้อยแล้วนะคะ

ออกมาโพสต์ข้อความแจ้งข่าวนะคะ

พบว่าตัวเองมีอาการมึนหัวแล้วก็มีไข้ต่ำ
พี่เจแจ้งนะคะว่าตัวเองเนี่ยได้ปฏิบัติตามมาตรการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ทำตามคำแนะนำของคุณหมอด้วยนะคะ

ให้เฝ้าระวังและกักตัวกันต่อไปด้วย
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์โควิดนี่

ยังไงก็ต้องตั้งการให้สูงเข้าไว้นะคะ